เรื่องของความคืบหน้าอุบัติเหตุกันหน่อย
คุณผู้ชมนะฮะเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
พุ่งไปชนรถบรรทุกรถกระบาดที่ก็จอดอยู่ข้างทาง
เตอร์เวย์แล้วก็มีกลุ่มคนงานเขานั่งกันอยู่ด้วย
ใช่ค่ะคือรถหกล้อเนี่ยเขาบรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถเลย
แล้วก็ยางแตกเขาก็เลยจอดข้างทาง
คนงานก็ลงไปซ่อมลงไปดูแล้วเขาก็มีรถกระบะมาจอดปิดท้าย
เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้เพื่อรถคันหลังจะได้รู้
แต่อยู่ดีสิบแปดล้อพุ่งมาแบบเหมือนไม่เบรกเลยอะ
ก็พุ่งชนแบบโอ้โหเนี่ย
เสียชีวิตเจ็ดศพบาดเจ็บอีกสี่ราย
คุณผู้ชมวันนี้ญาติญาติก็เดินทางไปรับศพด้วยความโศกเศร้า
แต่ว่าล่าสุดมีการเผยแพร่คลิปนาทีที่มันเกิดอุบัติเหตุออกมา
คุณผู้ชมได้ไปดูก่อนว่าคลิปภาพเป็นยังไง
มันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถจังหวะนี้
จังหวะที่รถพ่วงสิบแปดล้อพุ่งเข้าไปชน

ใช่แล้วโอ้โหเร็วมาก
คือรถเขารถเขาจอดเสียอยู่ก็แน่นอนเขาก็ ต้องจอดไหลทางถูกไหม ครับใช่ฮะ
แต่รถที่ขับมาเร็วแล้ววิ่งไหลทางเนี่ยแล้วมาทำให้เขาเสียชีวิตถึงเจ็ดศพเนี่ย
นอกจากคลิปนี้เขามีการเผยแพร่ภาพที่
ในเจ็ดผู้เสียชีวิตมีการถ่ายเซลฟี่กันทั้งเจ็ดคนด้วยนะ
นั่งอยู่ข้างทางแล้วก็เป็นภาพสุดท้ายด้วยคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
ก็ไม่คิดว่าทั้งเจ็ดคนนั้นจะเสียชีวิตพร้อมกันในอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
ญาติของคนงานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ก็เดินทางไปรับศพนะคุณผู้ชม
เดินทางไปกว่า สี่สิบ คนเลยที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
ยื่นเอกสารหลักฐานติดต่อรับศพคนงานทั้งเจ็ดคนกลับไป
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแน่นอนนะครับ

เพราะว่าญาติญาตินั้นก็ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำใจไม่ได้
จากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดคน
ทั้งเจ็ดศพคือนายพรชัยคมใสอายุสามสิบแปดปี

นายสัมพันธ์แสนดีอายุสี่สิบปี
นายพลายเพชรยอดโพอายุสี่สิบสองปี
นายพิเชษสอนไทยอายุห้าสิบเอ็ดปี
นายปรีชาสุรชาติอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายกิติพงศ์ระเวิงอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นายปิยพงศ์ตักโพอายุ สามสิบสี่ ปีครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็นำศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นบรรจุใส่โลง
บำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพมหานครหนึ่งศพ
ศรีสะเกดสี่ศพแล้วก็กำแพงเพชรหนึ่งศพ
รวมทั้งนครพนมอีกหนึ่งศพด้วยนะครับ
นางวรสิทธิ์คมใสอายุสามสิบเจ็ดปี

คนขับรถบรรทุกหกล้อที่เสียชีวิตก็

บอกว่าเดินทางมารับศพสามีพร้อมกับลูกสาว
เพิ่งจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้

เพราะว่าสามีนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงานหนักมากเพื่อครอบครัว
แต่ว่าต้องมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
แค่แบบหนึ่งก็ช็อก รู้ทีหลังเขาว่าแฟนไม่มีใครบอก อืม เขาเป็นเป็นคน

ลงล้อใช่ไหมอ๋อ แล้วล้อยางแตก แล้วก็นั่งรอ ครับ นั่งรอ

ครับ ช่วงที่เราเป็นอะไร ค่ะ ไปหมด อืม

นี่รู้ตอนแรกเพราะใครโทรบอก ที่แรก คนทำงานด้วยกัน ค่ะ ก็โทรบอก บอกว่าไงอะ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตคนอื่นเองก็เรียกร้องนะครับ
ให้เจ้าของรถพ่วงสิบแปดล้อแล้วก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
เมืองต้นบริษัทเจ้าของรถพ่วงสิบแปดล้อก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ผ่านทางในจ้างแต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าให้จำนวนเงินรายละเท่าไหร่
ทางนี้ครับสังคมออนไลน์ก็มีการเผยแพร่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะฮะ
ทั้งภาพแล้วก็บินคลิปของกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
ก็จะเห็นจังหวะนี้แหละครับรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มา
วิ่งในช่องทางซ้ายสุดเหมือนจะไหลทางเลยครับก่อนจะพุ่งชนรถกระบะที่จอด
ติดไฟกระพริบอยู่ที่ท้ายรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกเหล็กเส้นมาเต็มคัน
แล้วก็จอดเสียอยู่ริมมอเตอร์เวย์ก่อนที่จะถลายไปชนคนงานที่นั่งอยู่
เสียชีวิตคาที่เจ็ดศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่รายด้วยกันนะครับ